มีเหตุการณ์ระหว่างรอปภกับลูกบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
รอปภนี่ไล่แทงลูกบ้านไล่ฟันลูกบ้าน

นี่ฮะป้อมรอปภหน้าหมู่บ้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีเพื่อนรอปภคนอื่นเนี่ยมาช่วยกันล็อกตัวไว้

เป็นหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยพัฒนาศุกร์
ห้า หรือซอยเทพารักษ์เก้าสิบหก

นี่ฮะนี่จังหวะตรงนี้จะแทงนี่แล้วมีเพื่อนมาดึงออกไปก่อน
อยู่ในตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเช้านะครับ
นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
คนที่ถือมีดเนี่ยจะไปแทงลูกบ้านเนี่ยเป็นรอปภของหมู่บ้าน
เพิ่งออกเวรเมื่อเช้านะฮะ ค่ะ
ส่วนลูกบ้าน คือโดนนะฮะ โดนแทงด้วย
ลักษณะแบบฟันฟันแบบโดนเข้าไปอะ
คือยังไงอะพอออกเวรแล้วก็ไม่รักษาความปลอดภัยแล้วเหรอ?
นี่บาดแผลนะฮะ คนถูกแทงชื่อนายวิเชียนปนาธรรมา
อายุสี่สิบปีนะครับเป็นลูกบ้านในหมู่บ้าน
นี่วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ

คุณวิเชียนที่บาดเจ็บอยู่ที่บ้านกับภรรยานะครับ
แล้วก็เอาบาดแผลที่ถูกรอปภทำร้ายเนี่ย
ตอนนี้ก็มีผ้าก๊อสพันปิดแผลไว้
แต่นี่วันเกิดเหตุนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ
คุณวิเชียนบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเริ่มจากช่วงเย็นยี่สิบห้ามกราคม

นี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ที่หน้าบ้าน
มีเพื่อนบ้านแล้วก็ภรรยาเขาด้วยแล้วก็เพื่อนบ้านที่อุ้มลูกอยู่ด้วยนะฮะ
นี่เห็นไหมฮะรถกอล์ฟนี่ขับมาเกือบจะเฉียวเกือบจะชนคุณวิเชียน

รอปภคนที่ก่อเหตุเป็นคนขับเข้ามา
คุณวิเชียนบอกโอ้โหตกใจตอนนั้น
อยู่ดีรถกอล์ฟเนี่ยพุ่งเข้ามาจะชน
ก็เลยถามไปว่าเออทำไมขับแบบนี้มีอะไรหรือเปล่า
รอปภคนนี้บอกไม่มีอะไรแล้วก็ขอโทษแบบไม่เต็มใจ
หลังจากนั้นช่วงสองสามทุ่ม คุณวิเชียนบอกสังเกตมีเห็นมีคนแปลกหน้าเนี่ย
เข้ามาในหมู่บ้าน ซึ่งมั่นใจว่าไม่ใช่คนในหมู่บ้านมาก่อนนะฮะ
แล้วก็มีรถตู้เนี่ยขับเข้ามาจอดอีกมาคุยกับรอปภนะฮะที่หน้าหมู่บ้าน
ซึ่งก็คือรอปภคนที่มีเรื่องด้วยนี่แหละคนที่ขับรถกอล์ฟ
ก่อนที่ทั้งหมดเนี่ย จะมองมาที่ที่บ้านของคุณวิเชียน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดป้อมรอปภนะฮะ
คุณวิเชียนบอกไม่น่าไว้วางใจก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจ แล้วตำรวจก็มานะฮะ
ก่อนที่กลุ่มคนที่มาหารอปภคนนั้นเนี่ย จะพากันหนีหายไป
จนกระทั่งเมื่อวานตอนเช้านั่นแหละวันมีเรื่องเลยนะฮะแปดโมงกว่าเกือบเก้าโมง
คุณวิเชียนบอกขี่จักรยานยนต์ไปกับภรรยาจะออกไปด้านนอกหมู่บ้าน
แล้วก็ขี่รถสวนกับรอปภคนที่มีเรื่องกันที่ออกเวรตอนเช้า
รอปภคนนั้นนะฮะพอเห็นคุณวิเชียนครับตะโกนด่าใส่เลย
บอก เป็นอะไรนักหนา จะรวยอะไรนักหนาแต่ไม่ใช่คำว่ารวยนะ ใช้คำหยาบนะฮะ
คุณวิเชียนก็เลยบอกเอาอย่างนี้มาเคลียร์กันดีกว่ามาเคลียร์กันในหมู่บ้าน
แล้วพอมาถึงตรงจุดตรงนี้ฮะรอปภนี่พุ่งเข้ามาชกก่อนนะครับ
ก่อนที่รอปภจะเข้ามาห้ามจังหวะที่เข้ามาห้ามกันเนี่ย
คู่กรณีเนี่ยควักมีดออกมานะฮะไล่แทงเขา
นี่สุดท้ายเนี่ยฮะมีเพื่อนรอปภคนอื่นมาช่วยกันห้ามช่วยกันแยก

ไม่รุมไม่รุมคือเขาเดินลงมาผมก็ยืนอยู่
จังหวะนั้นผมใส่หมวกกันน็อก เพราะว่าผมไม่ได้ถอด
แล้วก็มีแมสอยู่ที่คาง ลงมาจากรถได้มึงทำไมเหรอ มึงอะ
มึงทำไมนักหนาเหรอถามผมผมก็บอกแล้วยังไงอะ
ใส่ผมเลย ต่อยผมปุ้งติดหมวกกันน็อก
พอใส่ผมเสร็จที่เหลือผมก็ต้องทอนคืนครับ
ผมก็ใส่เลย ก็ต่อยกันจน ชุนละมุนจนเขาล่วงลงไปอะ
เข้ามาสองทีจึ๊กจึ๊กทีสามเหวี่ยงมีด
ผมใส่นาฬิกาอยู่ไงมันก็เลยโดนตรง
ส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราว่า
ปกติแล้วก็เคยเจอรอปภคนที่ก่อเหตุนั่นแหละ
ซึ่งสำหรับตัวของเพื่อนบ้านคนนี้เขาไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีกรณีอะไรด้วย
แต่รอปภคนที่ก่อเหตุมีลักษณะพฤติกรรมเหมือนพยายามที่จะเข้าหาลูกบ้านคนต่าง
แต่เข้าหาไม่เป็น มันก็เลยเกิดเหตุลักษณะมีปัญหากันอยู่บ่อย
เขาอยากเข้าหาแหละแต่เขาเข้าหาคนไม่

ใช่อาจจะเข้ามาแบบว่าลุกสิมาสั่ง

ไม่ได้ไปคุยกับเขาหรือไปเล่นอะไรกับเขาเลยครับ
ส่วนหมู่บ้านที่เกิดเหตุยังไม่มี นิติของหมู่บ้านนะครับ
เนื่องจากโครงการยังขายไม่หมดนะครับ
แล้วก็มีการเปลี่ยนบริษัทรักษาความปลอดภัยที่เกิดเรื่องออกไปแล้วในตอนนี้นะครับ
ส่วน บริษัทรักษาความปลอดภัยของรอปภคนนี้ก็ไล่รอปภคนนี้ออกแล้วนะครับ
เพราะถือว่าก่อเหตุทำผิดกฎระเบียบของบริษัทนะครับ
รอปภที่อยู่ในคลิปนะฮะเราได้คุยด้วยนะครับ
โทรไปคุยด้วยนะฮะเขาชื่อนายนิวัฒน์สิงโตเผือก
เขาบอกตอนนี้เขานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะบาดเจ็บเหมือนกัน
ก็เข้ามารักษาตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้นี่แหละ
นายนิวัฒน์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวเขาเนี่ยถูกฝั่งนายวิเชียนทำร้ายก่อน
และขอยืนยันว่าเขาไม่เคยเอาคนภายนอกเข้ามาในหมู่บ้าน
เพื่อจ้องจะทำร้ายนายวิเชียนเหมือนที่นายวิเชียนบอกว่าเห็นใครก็ไม่รู้
มาจับกลุ่มกันอยู่ที่ป้อมรอปภ
ตอนที่หลังจากมีกรณีเรื่องนายวิวัฒน์นายนิวัฒน์ที่เป็นรอปภเนี่ย
จะขับรถกอล์ฟชนเขา เขาบอกนั่นเป็นน้องชายของเขา
ที่ขี่จักรยานยนต์มาดูเหตุการณ์เท่านั้นเอง
บอกว่าจริงแล้วเขากับนายวิเชียนรู้จักกันนะสนิทสนมกันดี
นายวิเชียนยังเคยซื้อของให้เขาบ่อยแต่มีช่วงหนึ่ง
ตัวเขาหยุดไปรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือน

ทีนี้พอกลับมาเนี่ยมาทำงานเนี่ยก็ขับรถกอล์ฟไปหา
เพื่อจะไปทักทายนายวิเชียนไง แต่กลับถูกด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ก็เลยยังถามไปเลยว่าเออนี่จำกันไม่ได้หรือยังไง
นายวิเชียนก็เลยมาท้าตีท้าต่อยวันนั้นยังขอโทษไปเลย
แล้วก็ขี่รถย้อนออกมาแล้วก็ไปทำงานต่อ
แต่คุณวิเชียนบอกอยู่ดีขับรถมาจะเฉียวจะชนผม
ถามว่าทำแบบนี้ทำไมเขาก็ขอโทษแบบไม่เต็มใจ
จนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยบริษัทเรียกให้เขาไปชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็คงจะมีคนโทรไปบอกหรือยังไงนายวิวัฒน์บอกนะฮะ
แล้วเขาก็เลยมาเจอนายวิเชียนกลางทางพอดี
นายวิเชียนที่เป็นลูกบ้านก็ตะโกนด่าเขาแล้วบอกให้เขาเนี่ยเข้ามาได้เลย
แล้วยังขับรถตามมาหาเขาที่ป้อมรอปภของหมู่บ้าน
ซึ่งตอนนั้นก็มีรอปภคนอื่นอยู่ด้วย มีสายตรวจอยู่ด้วย
นายวิวัฒน์บอกว่ากำลังจะเดินไปหาสายตรวจแต่นายวิเชียนเนี่ยมาต่อยเขาก่อน
แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นโรคหัวใจอยู่ด้วย
พอชุลมุนวุ่นวายเขาก็เลยต้องพกมีดเนี่ยที่เอาไว้ป้องกันตัวเนี่ยชักมีดออกมาเพื่อป้องกันตัว

นะครับ ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็แจ้งความกันไปมาตำรวจบอกว่าตอนนี้
ได้เรียกทางฝั่งของ คุณวิเชียนที่เป็นลูกบ้านมาสอบปากคำแล้ว

แต่ฝั่งของคู่กรณีที่เป็นรอปภยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

เดี๋ยวต้องรอให้ออกจากโรงพยาบาลก่อน
ก็จะเรียกคู่กรณีเนี่ยมาเจรจาตกลงกันอีกรอบหนึ่งก่อน

ตกลงกันไม่ได้แล้วยืนยันว่าจะแจ้งความมาทั้งสองฝ่าย
ก็ต้องมีการสอบปากคำพยานแวดล้อมแล้วก็ส่งเรื่องดำเนินคดีกันต่อไปตามขั้นตอน